สุนทร เรานะคะ
พี่ฝนธนสุนทรของเราบอกเลยว่าตอนนี้อายุ สี่สิบเก้า ปีแล้ว

มือทาบอกหน้าเด็กมากเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับกัน
แต่ก่อนจะมีเคล็ดลับนี่ดิฉันไปถึงบ้านเขาไปทำบุญขึ้นบ้านเขา
ไม่ใช่บุญขึ้นบ้านใหม่นะคะอยู่มาตั้งนานแต่ว่าเสริมความเป็นสิริมงคล

เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ฝนค่ะ
อายุสี่สิบเก้าปีเจ้าตัวก็เลยถือโอกาสทำบุญที่บ้าน
พร้อมกับถือเลิกงามยามดีทำบุญบ้านไปด้วยเลย
หลังจากที่อยู่มากว่าแล้วสิบเจ็ดปี
ซึ่งต้องขอบคุณพี่ฝนแล้วก็พี่เอนะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐเธอจ๋ามาร่วมงานกันนิดนึง
เรือนชุดสวยนะไปทำบุญบ้านเขาเนี่ยปังนะ
เจอพรงเจอพระก็ต้องเรียบร้อยกันนิดนึง สวยสวย

จากนี้ค่ะก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการเดินทางมาอวยพ

ไม่ว่าจะเป็นพี่หญิงทิติการฟิล์มนรินทิพย์
นุ้ยสุวีนาแล้วก็แก้วปิ้งไก่นั่นเอง
ซึ่งพอทำบุญเสร็จขวัญรีบจูงมือพี่ฝน
พี่ฝนจ๊ะไปเลยจ้ะฝนเห็นแว๊บ

ทำพิธีดิฉันก็ขอส่องนิดนึง
พี่ฝนเนี่ยแกก็เอาหน้าลงไปเพ่งคุณผู้ชม
ดูอย่างเดียวไม่ได้เอาหน้าลงไปจ่อไปเพ่งด้วย

อะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ฝนกันนะคะ
ว่าแกเพ่งเห็นเลขอะไรคะพี่
มันต้องมีพิธี

ลอยขึ้นมาแล้วตาเหล่

บวงสรวงพระพิฆเนศด้วย แล้วก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ด้วย นี่
ตาเทียนอะ ฉันมองเห็นเป็นเลขสี่ค่ะ ฉันก็จะจดของฉันว่าเป็นหก อู้ตายแล้ว
แจ๊กกะลีนนี่เขาขั้นกว่าขั้นสุดไปแล้ว
ของฉันน่ะ ฉันยังมองเป็นน้ำตาเทียนอยู่เลยทั้งหมด ไม่เธอเห็นมันทับเห็นไหมล่ะมันขี่กันอยู่ ดูไม่ออกอะ ถ้าเป็นเลขแปดยังพอเข้าใจอยู่แต่

ทำพิธีบวงสวงองค์พระพิฆเนศปรางทันใจ ที่ เพิ่งได้มา ใหม่อีกด้วย นะคะ ซึ่งคนที่ให้พี่ฝนก็คืออาจารย์เป็นหนึ่งค่ะ โอ้ ยาก มาก เออ ค่ะ
ไม่ได้มีแค่ให้อย่างเดียวนะยังเดินทางมาทำพิธีบวงสวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย

ถ้าไม่มีคนที่เกิดปีนักศัตริย์ครบทั้งสิบสองปีนักศัตริย์
คนไม่ได้เยอะนะแต่สักพักหนึ่งทำพิธี
ฉันก็งงว่าอาจารย์เป็นหนึ่งจะเรียก
ใครเกิดปีฉลูมีค่ะ
ใครเกิดปีขานมีค่ะ
ครบเลยเหรอ ใครเกิดปีมะโรงมีค่ะ
เรือนขวัญเป็นคนเดียวที่เกิดปีมโลงนะ

พออาจารย์แกเรียกครบมีครบทั้งสิบสองนักศัตริย์เลย

พิธีมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์มันจะไม่ขลังขนาดนี้
แล้วบังเอิญบังเอิญจริง
เรามีกันสี่คนเรือนขวัญที่เกิดปีมะลงได้ไป
จังหวะมันพอดีเลย
บรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความสุขค่ะ

รู้สึกได้เลยว่าตัวเองได้รับพลังงานดีกลับมาที่บ้านนะ
และเมื่อวานนี้พี่ฝนค่ะยังได้ชวนทุกคนที่มาร่วมทำบุญชำระหนี้สงฆ์ด้วย
ทุกคนเนี่ยที่ร่วมงานต่างก็ร่วมบริจาคได้เงินทั้งสิ้นนะคะ
ยอดรวมทั้งสิ้น ห้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ
ฟังอีกครั้งนะคะ ห้าสองห้าสี่ ค่ะ
ตัวเลขนี่ดีจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน
เขามีความเชื่อว่าถ้าเราชำระหนี้สงฆ์นะให้สงฆ์เนี่ย
หนี้ของเราเองเนี่ยมันก็จะหายมันก็จะหมดไปด้วย
บางไปไม่มีอุปสรรคในการปลดหนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ยังได้ถือเลิกงามยามดี

พี่ฝนเนี่ยเวอร์ชั่นก่อนใจสั่นแต่แต่ก่อนแต่ไร้ใจอ่อน
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
แต่ล่าสุดนะจ๊ะเป็นใจอ่อนไม่อ่อนแล้วเป็นใจสั่นแทน

อย่าลืมไปกดฟังนะคะติดตามให้พี่ฝนด้วย

ยังตอนนี้ เดี๋ยวขอไปฝึกก่อน เพื่อนเพื่อนส่งอะไรมา

คันเราจะช่วยเราก็กำลังแบบงงกับตัวเลขอยู่

ห้าสองห้าสี่ เดี๋ยวสรุปให้นะคะคุณผู้ชมมันยัง